สายไปมาแบบนี้เนี่ยนะครับสันนิษฐานเป็นอย่างอื่นไม่ได้น่าจะเมาแล้วขับ
คุณตำรวจคุณตำรวจเนี่ยเมาแล้วขับตรวจสอบหน่อยได้ไหม
รถมาถึงเข้าด่านเลยนะผ่านด่านตำรวจเลยนะแล้วก็ขับผ่านไป

เอ้าคุณตำรวจ
ว่าเดี๋ยวลงจนได้ เออ เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดิ พี่ค่อยๆนะ เอ้ยอ้าวเอ้ย โหลพี่ครับเออมีรถ

โอ้โหตำรวจไทยทำไมปล่อยไปง่าย ตำรวจไทย เฮ้ย มันก็เข้าใจแหละว่าเขาไม่จอดแต่พี่ตำรวจไม่คิดจะทำ
ยังไงให้เขาจอดนะครับ โอ้โหนี่แหละฮะ พี่ไม่ตามเลยเหรอคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดเพชรชบุรีครับรถของพลเมืองดี

ขับสายคือจะตกข้างทางอยู่แล้ว
จะไปตำเอามอเตอร์ไซค์ที่เขาไม่รู้อีโน่อีเหน่อยู่แล้วอะ
โอ้โหน่าจะเมาแหละไม่น่าจะเป็นอย่างอื่น
ด้วยความเป็นห่วงนะกลัวรถกระบะคันนี้จะไปชนใครตายเข้า
ก็เลยขับตามมาแล้วก็โทรศัพท์แจ้งตำรวจ

แต่ก็ ไม่มีการตามมาสกัดตามมาจับอะไร
เพราะดีนะพอขับเข้ามาในเมือง
โอ้ยโล่งใจโล่งใจเฮ้ย
ข้างหน้ามีด่านสงสัยเรียบร้อย

ตำรวจบอกเขาไม่จอดก็ชี้ให้ดูบอกอยู่

เมาขับไม่ยอมจับเพราะเขาไม่จอด
แต่พอมองไปด้านซ้ายของด่านนะเห็นไหม
เนี่ยด่านอะเดี๋ยวเดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลยสี่แยกนี้ไปก่อน

แล้วทำไมคันนั้นมันเมาอันตรายจะตายไหม

แจ้งตำรวจก็แล้วเจอด่านตั้ง
บอกตำรวจก็แล้วผลสรุปเมาไม่จับ

คือถ้าเขาบอกว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นชนคนตายรถเสียหายไป
ตำรวจจะรับผิดชอบยังไงคะนี่เขาถาม

เรื่องนี้คงต้องฝากไปถึงพลตำรวจตรีอุทัยกวินเดชาธรท่านผู้บังคับการตำ
ภูธรจังหวัดเพชรบุรีท่านต้องกำชับหน่อยนะ เวลาที่มีอะไรก็ชอบบอกว่าประชาชนช่วยแจ้งเบาะแส เออประชาชนช่วยแจ้งเบาะแส โอ้เนี่ย เขาเขาแจ้งจนจะทิ่มตาอยู่แล้ว เนอะ แจ้งแล้วแล้วจับ เปล่า
งูยังอายอะเลื้อยขนาดนี้อะนี่ระวังพี่ศรีนะคะ ระวังพี่ศรีสุวรรณนะคะ ทำไม
แกอาจจะเห็นคลิปนี้แล้วแกอาจจะไปร้องนะ
ถ้าเกิดว่าตำรวจเห็นแบบนี้แล้วท่านไม่จับนี่หนึ่งห้าเจ็ดนะคะ

เป็นคิวของทิศสมปองอยู่ เออเออ อืมครับ ส่วน